ขนลุกไปยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคุณคู่หวานนะคะ
ลุงกับลิงเต๋อกับใหม่ดาวิกาปกติคบกันมาห้าปีโอ้
ไม่เคยมีเรื่องเลยมีแต่ภาพหวานให้เราได้ติดตาม
แต่ล่าสุดมันเกิดเรื่องขึ้นจนได้ค่ะเกิดเรื่องขึ้นก็เพราะ
ว่าลุงเต๋อเนี่ยออกอาการหึงน้องใหม่ดาวิกาแรงมากนี่
ถือว่าเป็นการหึงหวงครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะ
คือน้องใหม่บอกว่าจะดีใจมันก็ดีใจแหละ
แต่ก็ตกใจด้วยถึงขั้นที่ทวิตข้อความนี้เลยค่ะว่า
คลิปนี้ทำให้รู้อย่างหนึ่งว่าลุงหวงดุมาก
ดาวิแค่ใส่ชุดว่ายน้ำเอง
นี่น้องใหม่ก็ไม่ได้มาเพิ่งใส่นะเขาก็ใส่มานาน แล้ว บ่อยนะ
แต่ว่าอย่างนี้ดาวิเนี่ยเขาออกงานอีเวนต์คุณค่าที่คุณคู่ควร
มางานอีเวนต์สวยจึ้งมากคุณผู้ชมค่ะเนี่ย
สวยจนเราต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวนะ
ดาวีเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุนี้มันเกิดที่ทริปภูเก็ตล่าสุดนี่แหละ
ซึ่งปกติเนี่ยดาวิกาเขาก็จะใส่ชุดว่ายน้ำริมหาดทำคอนเทนต์อยู่แล้วแหละ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันมีคนมามุงดูคือเขาเห็นว่าเป็นดาวิกาไงสวยออร่า
ก็มายืนดูว่า พี่เต๋อคนหล่อของเราทนไม่ไหวค่ะไม่ใช่ทำหน้าคว่ำนะ
แต่ทำหน้านิ่งเลยแล้วก็ดุดาวิบอกว่าพอแล้วยังอะ
แล้วด้วยความชิลดาวีก็ไม่รู้ไงก็ถ่ายต่อไปเรื่อยทีนี้พี่เต๋อก็เลยไม่พอใจ
กระโดดเข้ามาบังคนดูมันซะเลยดาวิถึงขั้นงงมากคบกันมาห้าปีเพิ่งจะเคยเห็นลุงห่วงลิง
สุดท้ายก็ต้องถ่ายรูปคู่เอาใจลุงสักนิดนึงไปฟังเสียงดาวิกันหน่อยค่ะ
ดุมากดุมากเลยอะดุแบบดุแบบ หนูตกใจเลยอะค่ะดุ

แต่ถามว่าดาวิทำไงก็ถ่ายต่อ

เอา เขาเขาเขาดูห่วงเนาะเขาดูห่วง
ใช่สักทีเนี่ยห้าปีเพิ่งเห็นครั้งแรก
เวลาคนเป็นแฟนกันนะอย่างผู้หญิงเราอย่างนี้ถ้าแฟนหึงนิดหน่อย
มันดีต่อใจนะห้าปีมีสักครั้งหนึ่งนะคะ
รอบหน้าถ้าไปหาดนี้ต้องมีขึงผ้าใบแล้วล่ะ
กันไว้เลยไม่ต้องให้ใครเห็นนะคุณผู้ชม
นี่ดาวีเขาฝากบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่า
ฝากติดตามช่องหนูด้วยดาวิกชันแนลค่ะ
กลับมาทำคอนเทนต์อีกครั้งในรอบสองปี

ยี่สิบสอง พวกเราต้องไปตามดูกันแล้วล่ะว่าทำยังไงดีหนอ
ถึงจะได้เอวเล็กเอวบางแบบน้องใหม่ดาวิกานะคุณผู้ชมนะ

ในคลิปน่ะนางโชว์กินหมูกระทะด้วยนะ

ดาวิกา กินเป็นหรือเปล่า กินยังไง
กินยังไงให้ได้เอวยี่สิบสอง รอไปติดตาม

หมูกระทะดาวิกาเขาอาจจะกินแต่ผักหรือเปล่า
เออเดี๋ยวต้องไปตามดูแล้วเนาะว่าเป็นยังไง

เอวเขาครึ่งหนึ่งของเอวพลอย